ที่เราคุยกันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นก็เริ่มจะมีปัญหาแล้ว
รอตั้งแต่หกโมงรหัสเข้ามาตอนเที่ยงครึ่ง
ปัญหาเดียวกันหมดเลยนะฮะสำหรับใครที่ไปลงโครงการคนละครึ่ง
ลงทะเบียนเนี่ยคือปกติแล้วลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เบิร์ต
ปรากฏว่าไม่เด้งไงหรือว่าถ้าเด้งก็เด้งช้า
เกินสามนาทีแล้วก็ใช้ไม่ได้ไง
ส่งมาเที่ยงครึ่งหมดไปแล้วผมทำยังไง
แล้วหลายคนก็เจอแบบเดียวกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคุยกันแบบข้อเท็จจริง
ไม่ได้โจมตีกันแต่เอาข้อบกพร่องขึ้นมาแก้ไขแล้วกัน
คุณผู้ชมบอกมาหน่อยเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ต้องบอกว่าศึกชิงเงิน สามพันห้าร้อย บาทจากรัฐบาล
คุณผู้ชมครับผ่านโครงการคนละครึ่งเฟสสองได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก
พอเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้าไม่กี่นาที
แฮชแท็กมาครับแฮชแท็กแรกก็ดีหน่อยนะ
จนกลายเป็นเทรนด์ฮิตในทวิตเตอร์แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละฮะนะครับ
นอกจากนี้นะครับแฮชแท็กคนละครึ่งเฟสสองเนี่ย
ยังทะยานยึดอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ระดับโลกทีเดียวนะ
หัวข้อที่คนในโลกออนไลน์เขาพูดคุยกันนะฮะ
เขาบอกว่าคือมันไม่ใช่แค่ทวิตเตอร์นะ
ไปดูในพันทิพย์เนี่ยนะฮะเพื่อนผมที่เขาส่องส่องพันทิพย์ก็
พันทิพย์ก็เดือดนะครับนะฮะหัวข้อที่คุยกันส่วนใหญ่ก็คือ
การเข้าเว็บไซต์คนละครึ่งกรอกข้อมูลลงทะเบียนไม่มีปัญหา
มันมีเวลาใช้ของมันนะฮะต้องรีบได้รีบดูรีบกรอกนะครับ
จึงจะลงทะเบียนได้สมบูรณ์โดยผู้ลงทะเบียนที่ติดปัญหาในส่วนนี้
ใช่เพราะว่าเราเราก็คุยคุยกันนะนะคนที่ใช้เครือข่ายอื่นเนี่ยเขาได้เลย นะฮะ ใช่
ปึ้งเด้งขึ้นมาเขาก็ใส่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเครือข่ายเดียวกัน
แล้วมันเต็มไปแล้วไง คือมันมีเวลาของมันนะ
สมมุติว่าคุณลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไปแล้วเนี่ยนะคะ
ที่คุณใช้เบอร์ของคุณลงทะเบียนไป
แต่กว่าจะได้มาเนี่ยคือเที่ยงอายุของมันคือให้สามนาที

ตอนเจ็ดโมงครึ่งเราไปดูตามลำดับเวลากันเลยนะ
โมงครึ่งได้รับคำตอบว่าขออภัยค่ะ
อยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ
ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะนะครับ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อตอนเจ็ดโมงครึ่ง
โมงหกนาทีเว็บไซต์คนละครึ่งนะฮะ

ผมเห็นแต่ละคนนับถอยหลัง
เฮ้ยเหลือสองล้านแล้วเฮ้ยเหลือล้านหนึ่งแล้ว

คือพอครบห้าล้านเนี่ยนะครับ
เพราะว่าระบบยังขัดข้องอยู่
ทำให้พลาดเงิน สามพันห้าร้อย บาทจากโครงการนี้ไปอย่างน่าเสียดาย
คือหลายคนรอโครงการนี้ครับ
หวังจะได้เหมือนคนอื่นเขา สามพันห้าร้อย บาทบ้าง
พอระบบมันมาล่มตอนเอาเวลาสำคัญแบบนี้
โดยมีผู้เข้าไปรีทวิตแล้วก็ข้อความตำหนิกว่า สี่หมื่น รายทีเดียวนะฮะ

หลังจากนี้จะย้ายค่ายแน่นอน

ทำให้เสียสิทธิไม่ได้เงิน สามพันห้าร้อย บาทจากรัฐบาล

บอกว่าเป็นลูกค้ามาสิบสี่ปี
วันนี้หัวร้อนที่สุดตั้งแต่ใช้มา

แล้วก็มีค่ายโทรศัพท์ค่ายหนึ่งนะ

ขึ้นทางโซเชียลมีเดียเขาเลย
บอกว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมง่าย
ย้ายค่ายเบอร์เดิมง่าย ใช้โอกาสนี้เลย
เพียงแค่ ไปทำรายการผ่านออนไลน์ย้ายค่ายได้เลย
เป็นการชิงไหวชิงพลิบชิงโอกาสกัน
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าที่แบบ
คือเงินโครงการนี้มันเงินที่เป็นภาษีที่ประชาชนต้องรับใช้หนี้สินเหมือนเหมือนกัน
แต่ทำไมมันใช้ไม่ได้เท่ากัน
มันคือความรู้สึกของประชาชนที่ต้องการจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ไง
ใช่คือบางคนถึงขั้นบอกว่า
จ่ายภาษีแบบบังคับรับสวัสดิการแบบวัดดวง
ก็ต้องมานั่งสุ่มมานั่งเสี่ยงกันว่าได้ไม่ได้ ค่ะ
คือหนึ่งในนั้นก็คือคุณโฟกัสจีรกุลนักแสดงช่วงหลังออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองเยอะนะคะ
ก็มาแสดงความคิดเห็นเรื่องโครงการคนละครึ่งเช่นเดียวกัน
เธอบอกว่าคนละครึ่งโครงการที่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะกดทันไหม
คนไม่มีมือถือก็ไม่ต้องได้สิทธิ์ไป
คำถามก็คือถ้าสุดท้ายแล้วโครงการนี้ประชาชนต้องใช้หนี้ร่วมกันทำไมล่ะ
ทำไมคนไทยถึงไม่ได้สิทธิ์ทุกคนเหมือนกัน
เพราะทุกคนเนี่ยคือจ่ายภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีทางตรงไม่ว่าจะเป็นภาษีทางอ้อม
บางคนบอกว่าคนจนเนี่ยไม่จ่ายภาษีจริงไหมไม่จริงนะคะ
เพราะว่าภาษีทางอ้อมนั่นก็คือภาษีแวดที่เราจ่ายกันเวลาไปซื้อของเนี่ย
มาม่าหนึ่งห่อเราก็ต้องจ่ายแวดให้กับรัฐบาล
นี่เขาเรียกว่าภาษีทางอ้อมทุกคนจ่ายภาษีเหมือนกัน
คุณโฟกัสถามว่าแล้วทำไมเลือกที่จะให้บางคนและไม่ให้บางคน
แล้วบางคนถึงขั้นว่าต้องไปวัดดวงกันในการลงทะเบียนอย่างคู่นี้

คุณโฟกัสถามต่อว่าถ้าไม่มีโครงการนี้จะสามารถนำเงินจากโครงการนี้
กระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นได้หรือไม่

โครงการคนละครึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูตัวเงินงบประมาณกลมๆเนี่ย หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท

เงินก้อนนี้เอาไปลงทุนเพื่อไปต่อยอดเศรษฐกิจด้านอื่นอีกได้หรือไม่

กันแบบนี้เอาล่ะคุณผู้ชมจนแล้วจนรอดเวลาสักประมาณ
เขาก็ต้องมีการแจ้งผ่านสื่อโซเชียลนะคะบอกว่าขณะนี้บริการจ่ายเงิน
ใช้บริการได้ครบทุกบริการโดยเร็วที่สุดอันนี้เขาชี้แจงออกมาตอน สิบเอ็ด
เพราะตอนลงทะเบียนเนี่ยกดขอรหัสไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ครั้ง
ทุกคนบอกว่าโอ้ได้มาตอนนี้ก็เปล่าประโยชน์แล้วจ้ะ
หมดสิทธิ์ไปแล้วจ้ะสิทธิ์เต็มตั้งแต่สองชั่วโมงหกนาที
ก็คือเปิดให้ลงทะเบียนหกโมงใช่ไหมแปดโมงหกนาทีปุ๊บ
สิทธิ์เนี่ยเต็มแล้ว ห้า ล้านสิทธิ์ค่ะ เฟสสองนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่ง
ไร้ประโยชน์แล้วค่ะ จนถึงเวลาสักประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ดีแท็กได้แจ้งผ่านโซเชียลมีเดียว่าขณะนี้ทุกระบบกลับมาใช้งานได้บริการ
ใช้บริการได้ตามปกติแล้ว ดีแท็กเข้าถึงใจ
แล้วก็เข้าถึงสถานการณ์เข้าถึงเข้าถึงเข้าใจนะคะ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผลกระทบกับลูกค้า
แล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ดีแท็กพร้อมที่จะแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการประกาศมาตรการชดเชยให้กับลูกค้า
ที่ได้รับผลกระทบต่อไป คนได้รับผลกระทบเยอะนะ อืม
เยอะสิฮะทั้งวันเนี่ยคุณผู้ชมคนก็บ่นกับเรื่องนี้แหละ
จนกระทั่งบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะ ทางสำนักคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศช.
แน่นอนเขากำกับดูแลผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือก็เรียกเลย
โอ้โหต้องชี้แจงเป็นการด่วนแล้วครับเพราะว่าประชาชนร้องเรียนมาเยอะ
มันคือการเสียสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนกับโครงการของรัฐบาล จากนั้นเนี่ย
ดีแท็กได้ทำหนังสือชี้แจงอีกครั้งว่า
เข้าใจถึงสถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกค้า

และพร้อมแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดเชยมูลค่าสูงสุดไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท
ให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว
ทั้งในระบบเติมเงินและระบบรายเดือนเช่นทำยังไงล่ะ
โบนัสเติมฟรีโทรฟรีเน็ตฟรีอะไรแบบนี้

ให้มันครอบคลุมจำนวนเงินเท่ากับโครงการคนละครึ่งคือ สามพันห้าร้อย บาท
โดยดีแท็กจะติดต่อไปยังผู้ใช้บริการดีแท็กที่
ใครใช้ดีแท็กแล้วคุณลงโครงการคนละครึ่งเมื่อวานไม่ได้
ผลกระทบจากโครงการนี้ติดต่อกลับไปรับสิทธิ์
ตามมาตรการที่เขาจะชดเชยให้
เห็นเขาบอกว่าจะชดเชยให้มูลค่าเนี่ยได้เท่า สามพันห้าร้อย บาทที่พลาดไปเลย ใช่
เขาจะบอกว่าจะเริ่มส่งตั้งแต่วันนี้สิบเจ็ดธันวาคมไปถึงยี่สิบสามธันวาคม
นี้เอาเดี๋ยววันนี้เราตั้งหน้าตั้งตารอกันว่าส่งมาแล้วจะมีรายละเอียดอย่างไรนะฮะ
ทางด้านของนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาบอกว่า
ก็ให้ธนาคารกรุงไทยเช็คข้อมูลแล้วในสองวันนี้

คุณเช็คได้ว่ามีใครลงบ้างเบอร์อะไรบ้างและจำนวนเท่าไหร่
จากนั้นจะพิจารณาว่าจะให้ทำอย่างไรกับคนกลุ่มนี้
ให้ได้ใช้สิทธิ์ได้อย่างไร

แต่ต้องรอดูว่าไอ้ห้าล้านคนในเฟสที่สองเนี่ย

เพราะมีคนที่คุณสมบัติไม่ตรงก็เหมือนกัน
คือหนึ่งคนที่รัฐมนตรีบอกว่าจะเก็บตก
คือหนึ่งคนที่ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์
ในห้าล้านคนแล้วไปลงทะเบียนกลุ่มนี้
ก็จะไม่ได้สิทธิ์ กลุ่มที่สองก็คือคุณลงทะเบียนแล้วคุณได้รับสิทธิ์แล้ว ถูกต้อง
ภายในสิบสี่วันคุณไม่ใช้สิทธิ์กลุ่มนี้คุณก็จะถูกตัดสิทธิ์
แล้วก็จะเก็บรวบมาสมทบสมทบสมทบแล้วจะกลายเป็นรอบเก็บตกอ่า
อาจจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสสาม

นะฮะ ท่านนายกก็บอกว่าเขาเป็นคนคิดแหละนะเรื่องนโยบาย แต่ว่า
แต่ว่าคนทำก็เป็นระดับปฏิบัติการแล้ว

คือโครงการนี้มันดีแหละคนก็เอ๊ะใครคิดนะเวลาอะไรดีใช่ไหม

นักข่าวไปถามผมให้นโยบายไปเองอะ

มันจะมีมันมีสองเฟสแล้วนายกบอกว่า
เดี๋ยวขอไปเปิดลิ้นชัก

ถ้างบประมาณมีเดี๋ยวจะจัดเฟสสาม
บทเรียนหรือว่าข้อบกพร่อง

เอาลองไปแก้ดูนะครับอันนี้ ที่ทำเนี่ยดีอยู่แล้วนะไม่ใช่
บอกว่าไม่ดีนะแต่ว่าไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นในรายละเอียดก็